ดูเรื่องของหมูป่าอาคาเดมี่กันหน่อย

ในงานเลี้ยงขอบคุณผู้ปฏิบัติการ
ในการช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้งหมด

เป็นนิทัศกาลที่ชื่อว่าปฏิบัติการถ้ำหลวงวาระแห่งโลก
และถือว่าเป็นกิจกรรมหมูป่าพบสื่อมวลชน

ก็จะมีนิทัศกาลต่างมากมาย
ให้ประชาชนได้มาศึกษาเรียนรู้

ประชาชนที่ไปที่ศูนย์การค้าสยามภารกร
ก็พร้อมเต็มที่ในการที่จะเจอ
เจอหน้าของหมูป่าแคดิมี่ทั้ง สิบสอง คน

มากัน จนครบครับ ทั้ง สิบสอง คน มา กันครบ เลย
น้องตีน้องอดุลน้องไตตัน
น้องมาร์คน้องบิวน้องดอมน้องพงศ์
ใครอีกฮะน้องเติ้ลน้องมิกซ์นะ

ทุกคนก็สวมใส่เสื้อโปโลสีเหลือง
และสวมหมวกแก๊ปสีกรมท่าที่ชมรมผู้ปกครอง สิบสาม หมูป่าร่วมกันร่วมกันจัดทำขึ้นคุณ เมื่อวานนี้นะครับพิธีกรของเรา ค่ะ
ก็คือท่านพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาค
รองโฆษกรัฐบาลและโฆษกคณะกรรมการสื่อสร้างสรรค์รับหน้าที่พิธีกรเองเลย
ยิงคำถามหลายคำถามแต่ว่าคำถามต่างเหล่านี้นะคุณ
เป็นคำถามที่สื่อมวลชนต้องส่งให้แก่คณะทำงานก่อน

แล้วเขาก็มีการคัดกรองคำถามนำมาใช้ในเวทีเมื่อวานนี้นะคะ
คำถามที่ถูกถามหมูป่าทั้งสิบสองและพระเอกพลนะฮะ

ออกจากถ้ำสองเดือนแล้วเป็นยังไงกันบ้าง

ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าใช้ชีวิตเหมือนเดิม
มีความสุขที่ได้กลับมาเจอเพื่อน
ดีใจที่ทุกคนต้อนรับการกลับมานะครับ
แล้วก็มีความตั้งใจเรียนกันมากขึ้นนะครับ
เรียนหนังสือได้เหมือนเดิมปกติเลยชีวิตตอนนี้
มีความสุขนะครับแล้วก็ในโลกโซเชียลติดตามพวกเขาเยอะ
เป็น เอฟ ซี แล้วก็สอบถามเข้ามาสบายดีไหม ทักทายกันทุก่ วันแบบนี้ไม่เคยเหงาเลยสักวันนะครับแล้วก็เรื่องของกีฬาเป็นยังไงบ้างฮะหลังจากออกมายังเล่นกีฬากันอยู่หรือเปล่า ใช
น้องเขาก็บอกว่ายังปั่นจักรยานไปกลับสามชั่วโมงทั้งกลุ่มกันอยู่นะ
ยังเข้าฟิตเนสฟื้นฟูร่างกาย
อกจากนี้พิธีกรก็ถามเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ในถ้ำ
ได้อะไรกลับมาบ้างวิธีการประงับความกลัว
วิธีการอยู่ร่วมกันนะครับวิธีการหาทางออกในยามคับขัน
ซึ่งพระเอกพลท่านก็ได้เล่าถึงช่วงเวลาของการติดเนินนมสาว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศความชื่นมื้น
ที่ผมว่าประชาชนหลายคนไปรอไปรอดูน้องหมูป่าสองเดือนโตขึ้นนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เจอกันได้ฟังสัมภาษณ์แบบใกล้ชิดด้วยเมื่อวาน
เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย
เพื่อเป็นการขอบคุณผู้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการกล่าวเปิดงาน
ซึ่งทุกคนได้เข้ารับสำเนาพระราชกระแสเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งต่างสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับทุกคนที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะแล้วก็ภารกิจนี้สำเร็จและขอให้ทุกคนภาคภูมิใจ
สำหรับผมผมถือว่าเป็นภารกิจที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตแต่ขอจริงๆนะฮะว่าถ้าถ้าอารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
งานอย่างนี้อย่าเกิดอีกเลยที่ใดในโลกนี้ครับ
งานในครั้งนี้ก็ถ้าเป็นพี่แซมเองใจจริงแล้วก็อยากให้พี่แซมเป็นคนมา
เขาก็คงจะปลื้มปิติแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ
คำว่าฮีโร่จริงแล้วอะมันก็ไม่ได้เป็นของพี่แซมคนเดียวทุกคนต่างชาติทั้งโลกก็คือฮีโร่
แต่ว่าก็ขอขอบคุณแล้วก็ดีใจค่ะ แล้วก็ปลื้มใจซึ้งใจมากที่ว่าคนไทยยกให้พี่แซมเป็นฮีโร่ ที่อยู่ในดวงใจของทุกคนแม้
แม้ว่าเขาจะไม่มีลมหายใจแล้วค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้มีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยประมาณกว่า เจ็ดพัน คนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนอกจากนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นกล่าวขอบคุณยกย่องเชิดชูเกียรติผู้มีส่วนร่วมในภารกิจดังกล่าวแล้ว
จากนั้นนำตัวแทนหน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งหมดขึ้นรับพระราชทานการ์ดพระราชกระแสทรงขอบใจเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์นะครับ
รวมทั้งนายกก็เดินทักทายแขกที่ร่วมงานรับประทานอาหารกันอย่างเป็นกันเอง
โดยมีวงดนตรีจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลบรรเลงดนตรี
นายกรัฐมนตรีร่วมกับผู้ร่วมงานทั้งหมดก็ร้องเพลงสามัคคีชุมนุมและเพลงสรรเสริญพระบารมีส่งท้ายนะครับ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณ
พระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยยศ
อันเป็นที่สันเสริญยิ่งดิเรกคุณาพร

ที่เป็นชาวต่างชาติจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน
และคนไทย เจ็ดสิบสี่ คนนะครับ

เลิมพระชมพันศาห้ารอบ

จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับ
โดยนายยกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธี
รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยพร

ผู้ปฏิบัติภารกิจสำคัญที่เป็นผู้เสียสละอย่างยิ่งเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ที่เป็นเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ธรรมเนียบรัฐบาลในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้
วันศุกร์ที่เจ็ดกันยายนนี้นะครับ
แล้วก็สำหรับผู้ที่ไปเข้าร่วมงานเมื่อวานนี้

ข้างในเนี่ยคุณผู้ชมมีภาพเยอะเลย
ก็เป็นการรวบรวมเหตุการณ์ต่างค่ะ
เป็นการบันทึกครั้งหนึ่งความทรงจำที่มันเกิดขึ้น
มีเป็นแผนผังของถ้ำนะคะ
รวมถึงเป็นการรวบรวมคลิปวีดีโอค่ะของเหตุการณ์นี้
สามารถที่จะสแกนได้เลยของสำนักข่าวต่างประเทศ

ที่เป็นการรวบรวมทั้งหมดทุกอย่างครบถ้วนจริงนะคะ

เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะครับ